รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะฮะที่ครอบครัวของลุงเผือกจากจังหวัดสระบุรีนะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจไปต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัวนะครับ
ไปต่ออาชีพของเขามาเอาใจช่วยกันนะครับ
ถ้าลุงเผือกตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท ถามรวมๆเลยดีกว่าครับว่าครอบครัวเราเตรียม
ตัวมาดีไหมครับ ไม่ได้มาเล่นๆใช่ไหมครับ ลุงเผือก ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับใช้โอกาสให้เต็ม เตรียมตัวมาครับ ใช่ค่ะ ครับ
ที่นะครับ พวกเราเอาใจช่วยนะครับ ขอเชิญลุงเผือกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ครับ ครับ รู้สึกยังไงบ้าง
ครับที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ตอนแรกก็ตื่นเต้นอย่างนี้หายแล้วครับ หายเพราะอะไรกำลังใจเราดี ลุงครับ เดี๋ยวผมจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องให้ลุงเผือกเป็นคนเลือกก่อนเรื่องแรกถ้าลุงมั่นใจ กำลังใจดีครับ ครับ
เรื่องไหนลุงเลือกตอบเรื่องนั้นเลยนะครับแล้วก็เก็บที่เหลือเอาไว้ให้
รยาและลูกของเรา ว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับริว เรื่องนี้น่าจะเหมาะกับนิวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะพร้อมไหมครับลุง ครับ

พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันครับ เรื่องที่หนึ่งจังหวัด

เรื่องที่สองเก็บของเก่า
เรื่องที่สามฟุตบอล
เรื่องที่สี่ความรู้ระดับชั้นอสอง
เรื่องที่ห้าวัดบ้านครัว
เอาเรื่องที่สองเก็บของเก่าครับ
เผือกเลือกเรื่องเก็บของเก่าครับ
ลุงครับลุงลุงทำอาชีพนี้มาสรุปแล้วว่ากี่ปีได้ครับ

ของเก่าที่ลุงเลือกเก็บเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนครับ

เอาละเกี่ยวกับเรื่องเก็บของเก่านี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเวลาจำกัดไว้ให้
คัดแยกแต่ละประเภทใส่ถุง

นี่ลุงเผือกกล้าขอผมขนาดนี้เลยเหรอ
บ้านอื่นเข้ามานี่เขาช่วยแค่คนสองคนเดียวก็เยอะแล้วนะ
เอาน้องนิวคนเดียวก็ได้ครับน้องนิวน้องนิว
ผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะให้ไม้หมดเลยอะ
ขอเชิญผู้ช่วยทั้งครอบครัวเลยครับ

ต้องถามต้องถามลุงเผือกก่อนว่าทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันหมดถูกไหมฮะ

ผมให้ผู้ช่วยทั้งหมดเลยหมดครอบครัวเลยในวันนี้นะครับ

วันนี้เรามีของเก่าทั้งหมดนะฮะ
แยกเอาไว้เดี๋ยวเราจะคัดแยกประเภทกัน
อย่างนี้เราถือว่าเป็นประเภทเดียวกัน
พลาสติกรวมนะฮะอีกประเภทหนึ่ง

เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องรีบไปตีละครั้ง
เพื่อเป็นการหยุดเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ

เพราะโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
คัดแยกขยะแต่ละประเภทให้หมด
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ของวันนี้ผมก็ จะพามาแยกกันทั้งบ้านเลยครับ

ครอบครัวผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ

เวลาสามนาทีเท่านั้นนะครับเร่งมือหน่อยนะครับหยิบ
สองมือเลยลูกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วลูกหยิบต่อเร็วเดี๋ยวเวลาหมด
เร็วลูกเร็วเร็วหยิบออกมาเร็ว
เอาละครับลุงเผือก

เผือกมั่นใจแค่ไหนว่าทำได้ไหม

ขอบคุณผู้ช่วยทุกท่านมากครับ
ถ้าผ่านข้อแรกนะลุงห้าพันบาท

ลุงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนิวขึ้นมาตอบครับ

เรื่องความรู้ระดับชั้นอ

เชิญน้องนิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

กลับมายิ่งใหญ่คว้าแชมป์บ่อยมาก

มันเป็นความฝันของเราไหมว่าสักวันหนึ่งเราต้องเป็นอย่างนั้น

หมั่นฝึกซ้อมฝึกฝนอยู่เรื่อย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สอง สองพันสิบสองถึงสองพันสิบ

สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า
คว้าแชมป์ครั้งแรกก็เป็นปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ครับ
ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องนิวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองครับ สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสามครับ
ตัวเลือกที่สอง สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสามครับ

ถ้าถูกนะครับมีมูลค่าไปต่อชีวิตถึงหนึ่งหมื่นบาท

เลือกเรื่องไหนให้กับแม่น้องขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกวัดบ้านครัวให้แม่

ขอเชิญแม่น้องมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านแม่อยู่ไกลจากวัดแค่ไหนครับ

ก็ไปบ่อยเฉพาะวันที่เขาทำบุญออกพรรษา
เข้าพรรษาบางทีมีเวลาแล้วก็เข้าไป
รู้จักหลวงปู่บัตรไหม

หลวงปู่บัตรนี่ท่านมีความสำคัญยังไงกับวัดนี้ครับ
ก็รู้ว่าท่านเป็นพระเก่าพระแก่มานานแล้วจ้ะ

มันสิบกว่าปีแล้วมั้งไม่ใช่จะร่วมยี่สิบปีแล้วมั้งนานแล้วจ้ะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บริเวณฐานของรูปปั้นหลวงปู่บัตรปรากฏข้อความว่าพระอุปชาบัตรเมื่อพศใด

พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวเลือกที่สองพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองตัวเลือกที่สามพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามและตัวเลือกที่สี่พศ
เคยได้ยินอยู่จ้ะว่าสองสี่แปดสามแต่ก็ไม่แน่ใจก็จำเอาคำที่เขาพูดกันน่ะมาตอบจ้ะ
ตอบตัวเลือกที่สามจ้ะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตัวเลือกที่สามพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามครับ
ขอให้ป้าน้องโชคดีนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แต่ป้ายังไม่หมดหน้าที่ป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ริวค่ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องริวครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดสระบุรีกับเรื่องความรู้ระดับชั้นอ.

แล้วทำไมเลือกความรู้ระดับอสองให้น้อง
ไม่แน่เขาอาจจะรู้เพราะเขาพูดเก่ง
รู้พูดเก่งเนี่ยนะ ขอให้โชคดีนะครับ
เชิญน้องริวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องริวอยู่ชั้นอะไรลูก อนุบาลสอง

ยังไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนทั้งหมดกี่คน ไม่ไม่
ไม่ได้รับมาก็เลยไม่รู้

ไม่บอกก่อนนะจะได้นับเพื่อนมาแน่
เออเดี๋ยวที่หลังรายการจะจ้างไปนะครับ

ริวริวต้องตอบคำถามแล้วนะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เราควรทักทายว่าอะไร

ตัวเลือกที่หนึ่งขอบคุณครับ

ตัวเลือกที่สามไม่เป็นไรครับ
ตัวเลือกที่สี่ขออนุญาตครับ
คำถามง่ายที่สุดในโลกเลยครับ

เราต้องพนมมือแล้วก็สวัสดีครับ

เออ

สนุกไหม เดี๋ยวเล่นกันต่อเนอะ

ว่าจะคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือคัดแยกขยะแต่ละประเภทให้หมดภายในเวลาสามนาที
เอาใจช่วยครับว่าลุงเผือกทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้